ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คึกคักกันหน่อยต้นเดือนแบบนี้นะ

จะรีบไปไหน

มันช่างหายไปอย่างรวดเร็ว
ก็ช่วงนี้ข้าวของมันของมันแบบราคาขึ้นไง
เออมันก็ขึ้นหลายอย่าง ไม่พอกับรายจ่ายแล้วเนี่ยรายรับเราเนี่ย
นี่ไงนี่ไงก็อยากจะให้ท่านผู้ว่ามาช่วยแก้ไขปัญหา
ก็คือเดี๋ยวคุณผู้ชมเรื่องของเตาต่างของพวกเรา

เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาบอกว่าจะให้บอกผู้ประกาศกับผู้ว่ายังไงบ้าง

นะว่าเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมนี่ฮะ
หากคุณได้รับรางวัลของเรานะก็คือบัตรกำนันจากบิ๊กซีมูลค่าห้าร้อยบาท
สองรางวัลสองท่านคุณจะนำไปซื้ออะไร
อ้าวส่งกันเข้ามาได้ทางไลน์หน้าจอนี่แหละค่ะ
แต่ที่สำคัญไม่ว่าข้อความคุณผู้ชมจะตอบว่าอะไร
อย่าลืมพิมพ์สี่เหลี่ยมหรือแฮชแท็กตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของท่านด้วยนะ
เดี๋ยวทีมงานของเราจะใช้ติดต่อกลับไป
แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเบอร์โทรนี้จะมีใครเห็น
เราไม่เอาเบอร์โทรของคุณผู้ชมขึ้นหน้าจออยู่แล้ว
แต่ถ้าเผื่อคุณผู้ชมเป็นผู้โชคดีเราจะได้ติดต่อกลับไปนะครับ
ค่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันสองท่านผู้โชคดีวันนี้จะเป็นใคร
ท้ายรายการประกาศแน่นอนจ้า

โอ้โหผู้ชายคนนี้ครับอาการก็คือเมาแล้วก็กลาง
หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปแล้วก็ด่าเจ้าหน้าที่ที่เขามาตรวจร้านอาหารเขาว่ากันว่าเป็นข้าราชการ
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวได้รู้กัน
งานบุญเมื่อไหร่ตีกันเมื่อนั้นมีวัยรุ่นต่างถิ่นยกพวกมาตีกันในงานบั้งไฟยโสธร
เรื่องนี้จบอย่างไรต้องรอดู
นี่ก็ร้อนไม่แพ้กันพอหนุ่มคนนี้ขับรถเบียดคู่กรณีก่อนที่จะคว้าดาบฟันอีกฝ่ายหนึ่ง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ก็น่าคิดนะคุณชิสาบัตรกำนันจากบิ๊กซีมูลค่าห้าร้อยบาทสองรางวัลถ้าได้ไปจะเอาไปซื้อ

เลยพวกวัตถุดิบทำอาหารหมูเห็ดเป็ดไก่นี่ต้องซื้อเอาไว้นะ ราคามันแพงขึ้น
อะไรเขาก็ว่าแพงแต่มีอยู่อย่างเดียวไม่มีทางแพงเลย

น่าจะเป็นข้าราชการด้วยครับ
ประเทศชาติทุกวันนี้ล่มจมเพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะว่าข้าราชการแม่งไร้สาระ
ต้องเลยพี่ เออ นี่แหละ มันไร้สาระ เออ เขา
เรามาหา มึงมายุ่งอะไร
แต่งครึ่งท่อนมาใช้เนี่ยอย่างเงี้ย ครึ่งท่อนไปกูมีอะไรเลย พูดจาให้เพราะหน่อยนะ พูดจา ผมพูดความจริง

เรื่องของเรื่องเจ้าหน้าที่เขาลงมาที่ร้านอาหารแห่งนี้มาตรวจสอบว่าโอเคเปิดร้านอาหารถูกต้องอะไรไหม

แต่มาเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้คนคนนี้นะครับโอ้โหยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปคลิป
ถ่ายเอาไว้ถ่ายเอาไว้แล้วก็โวยวายโวยวาย
มีอยู่ท่อนหนึ่งบอกว่าที่ประเทศมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะอะไร ก็ตามที่เขาพูดนั่นเออ
ครับนี่ไงโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยสิคะฟังไม่ได้เลยคำพูดแต่ละอย่างมันค่อนข้างจะหยาบอยู่นะ
ก็เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยช่วงประมาณสักสองทุ่ม
ครับคือทางประหลัดอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเขาได้นำคณะไปตรวจสถานที่ประกอบการที่หน้าสภบางใหญ่
ระหว่างที่กำลังคุยกับเจ้าของร้านคือเจ้าหน้าที่เขาคุยอยู่อะค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดนทบุรี
มีลูกค้าโต๊ะนึงเนี่ยค่ะใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงท่อนล่างน่าจะเป็นสีกากีนี่แหละนะ
ดื่มสุราอยู่ค่ะจังหวะนั้นหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปใหญ่เลยคุณชนะ
แล้วไม่ถ่ายอย่างเดียวด่าด้วยค่ะด่ากราดการทำงานของเจ้าหน้าที่
หลัดอำเภอก็เลยเข้าไปคุยทำความเข้าใจว่าเนี่ยผมมาทำงานมาปฏิบัติตามหน้าที่
ไม่ได้มารังแก่ประชาชนไม่ได้มากล่าวหาไม่ได้มาใส่ร้าย
แล้วก็ยังขอให้ผู้ชายคนที่ถ่ายคลิปเสื้อขาวเนี่ยนะแสดงตัวด้วยแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหน่อย
แต่ผู้ชายคนนี้เขาก็ปฏิเสธเขาบอกโอ๊ยผมก็ไม่ธรรมดาผมก็ข้าราชการเหมือนกันนะคุณชนะ
นี่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ขนาดเพื่อนห้ามบอกไม่ต้องพูด เออพี่เสื้อลายดิพี่เจ้าของร้านนะก็มาช่วยปรามแล้วอะ ได้ที่ไหนแล้ว
คนเสื้อขาวเนี่ยยังบอกอีกนะเขาเนี่ยมานั่งดื่มเหล้าเนี่ยถือว่าเป็นการอุดหนุนสถานประกอบการแต่เจ้า หน้าที่เขามาทำอย่างเนี้ยโอ้แล้วยังมันจะประเทศจะเจริญได้ยังไงอันนี้เขาพูดนะ เอา ในเมื่อไม่ยอม เออเขาพูดเป็นฉากๆเลย อะ
จบงั้นไปเลยไปที่สพบางใหญ่เผื่อมันจะจบที่ตรงนั้น จบไหมล่ะ
เอานี่เขาแจ้งไว้ก่อนข้อเก่าหาไม่แสดงบัตรประจำตัวประชาชนต่อ
เจ้าพนักงานดูหมินเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่
นี่ดูสิคุยรู้เรื่องซะที่ไหนล่ะ
แล้วยังไงรู้ไหมพี่เสื้อขาวคนนี้เขาบอกว่า
ขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเดี๋ยวจะไปขอต่อสู้ในชั้นศาล
เออแล้วใช้เงินสดด้วย
เขาใช้เงินสดสองหมื่นบาทบอกขอประกันตัวกลับบ้านไป
แต่อย่างนี้เราอยากรู้จริงว่าสรุปแล้วเนี่ย
พี่เขารับราชการจริงหรือเปล่า ไปลองฟังแกตอบฮะ ค่ะ
พี่เป็นข้าราชการกระทรวงไหนพี่
ไม่มีไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
โอ้โห คือถามว่าเป็นข้าราชการกระทรวงไหน

พี่แกบอกผมไม่มีไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย

กระทรวงนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน

แต่ตรวจสอบแล้วเขาเป็นข้าราชการจริง
แต่ผมไม่ขอบอกแล้วกันว่าอยู่หน่วยไหนอะไรยังไง
เพราะพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล

ถูกต้องค่ะแต่ว่าเราดูข่าวนี้
ไม่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้มาประจานคุณพี่เขานะ

คนเราเนี่ยเวลาเมาแล้วบางทีก็พูดอะไรไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ส่วนเรื่องของข้อกฎหมายก็ว่ากันไปตามกฎระเบียบและขั้นตอนแล้วกันนะ
ส่วนเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
งานบุญเมื่อไหร่ตีกันเมื่อนั้นคุณชนะ

เขามาดูการแสดงหมอลำสุดท้ายทะเลาะกันค่ะ

โอ๊ยมันไม่ใช่มวยคุณชนะ

ไม่ใช่ไม่ใช่การต่อยมวยกันแบบเป็นกิจจัดลักษณะ
สาเหตุก็คาดว่าต่างคนต่างเมา
นี่ไงพอเมาแล้วก็อุ้ยนะ
ทุกคนเล็กไปหมดแต่ฉันใหญ่อยู่คนเดียวอะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาก็ตื่นตกใจ
กลัวกันจะโดนลูกหลงไปด้วยหรือเปล่า
ชาวบ้านบางคนเขาก็แบบไปห้ามไปปราม

เห็นชัดนะว่ามีหลายคู่นะคุณผู้ชม
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เอง
เอางี้ละกันถัดมาอีกวันผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูหน่อยแล้วกันนะฮะ
ที่บริเวณลานคอนกรีตติดกับสาราอเนกประสงค์ของที่บ้านดงบังหมู่สาม
ตำบลหนองคูอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรไปยังจุดที่เกิดเหตุนี่แหละ
เออ นี่ตรงนี้เป็นลานกว้างโล่งๆตรงนี้นะครับ
เขาบอกว่ายังพบกับขวดเครื่องดื่มบางส่วนกระจัดกระจายอยู่เลย
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าว่าเหตุมันเกิดในงานบ้างไฟที่บ้านดงบัง
ซึ่งจัดเป็นวันสุดท้ายแล้วแต่ในวันนั้นมันมีการแสดงหมอลำ
โหอยากดูกันเลยสิ อ้าวก็อยากดูสิมันงานลื่นเริงอะเนาะ
แต่อย่างนี้ครับไอ้ช่วงเกิดเหตุเป็นเวลาประมาณสักสี่โมงเย็น
ใกล้จะจบงานอยู่แล้ว จู่มีวัยรุ่นต่างหมู่บ้านมาประมาณ สามถึงสี่ คนเข้ามา
ร่วมงานบ้างไฟและมีการพูดท้าทาย บอกว่าเฮ้ยนักเลงบ้านดงบังอยู่ไหน ว่า
เฮ้ย ว่า โอ้โหทีนี้ตะโกนกลับมาเลย ฉันอยู่นี่ที่รักจ๋า
คุณคะทำไมตอบกลับอย่างไพร้อเพราะพริ้งอะไรขนาดนี้
กลับแบบนี้คงไม่มีเรื่อง นั่นแหละครับสุดท้ายก็ตอบกลับแบบกระแทกใจนิดนึง ก็นั่นน่ะสิ
มันก็เลยเกิดเหตุทะเลาะวิวาส อ่าผลก็คือว่าวัยรุ่นต่างถิ่นคนนึง
หัวแตกนะแต่ว่าไม่ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ
จนกระทั่งว่างานเนี่ยเลิกแล้วนะก็ออกมาตีกันอีกทีนึงอุ้ยตอนนั้นแหละ
เจ้าหน้าที่ก็มาเข้ามาห้ามแล้วก็ให้คู่กรณีนั้นแยกย้ายกลับบ้านไป
เอาไปถามนายทัศนัยขันเงินนายกองค์การบริหารส่วนตะมนต์หนองคูนะ
บอกว่าเบื้องต้นนะยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีอืม
แต่จะให้ทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยกันที่บ้านกำนันตะบนหนองคูก่อนครับ
คือถ้าคุยกันได้ก็โอเคจบกันไปดีดีแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้แล้วก็อ่า
แจ้งความดำเนินคดีนะจ๊ะ ก็เข้าใจนะมันเป็นงานรื่นเริงนะ
แล้วบางส่วนก็บอกว่าเป็นงานบุญด้วยใช่ไหม บุญบ้างไฟอะงานใหญ่งานประจำปี
แต่ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของแอลกอฮอล์ พอเมาแล้วก็ขาดสตินะ ก็นี่ไง
เราน่ะอย่าดื่มเยอะนะเราอะ จับจับจับจับจับ ดื่มแต่น้ำเปล่า ดีค่ะ
คุณผู้ชมครับมันมีคลิปคลิปหนึ่งหลุดออกมาแล้วรู้สึกไม่สบายใจมากเลยนะครับ
เป็นคลิปที่กลุ่มรอปภของโรงพยาบาลที่เชียงรายเขาลากคนเมาออกมาแล้วทำร้ายร่างกาย
เรื่องนี้ครับทางโรงพยาบาลเชียงรายก็ได้ออกหนังสือชี้แจงแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนครับ
โอ้โห ยังไงคุณอธิบายหน่อยสิเนี่ย
พอคลิปนี้มันออกมาแล้วเนี่ยคุณชิสาหลายคนก็เป็นกังวลเอ๊ะเจ้าหน้าที่รปภของทางโรงพยาบาล
ทำไมต้องทำกันรุนแรงถึงขนาดนี้ อ่างมันต้องมีที่มาที่ไปถูกไหม

ไปตรวจสอบกันหน่อยนะครับ จุดที่เกิดเหตุบริเวณตรงนี้คือบริเวณหน้าโรงเรียน
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ในคลิปจะเห็นนะฮะว่ามีรปภของโรงพยาบาลอยู่หกคน
ยืนล้อมรอบชายคนนี้ที่โดนทำร้ายเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นคนเมาเรื่องของเรื่องคนเมารายนี้เนี่ยก็คงไม่ได้สติหรอก
ก็ ไปด่าหยาบคายใส่รปภจ นรปภคนหนึ่งเออ โอ้ย
เขาบันดาลโทษะทนไม่ไหวก็เลยทำร้ายร่างกายไปแบบนี้
แต่ว่าเรื่องนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ ครับ
บอกว่าญาติของหนุ่มเมาคนนี้โดนรถชนรักษาตัวในห้องฉุกเฉิน ครับ
ทำให้คนเมาเนี่ยไปโวยวายที่หน้าห้องฉุกเฉินแล้วพยายามที่จะบุกเข้าไปอะ
อะทางพี่รอปภเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขา ครับ
นำตัวคนเมาเนี่ยออกมาสงบสติอารมณ์ อืม
แต่ว่าคนเมาก็ยังหาเรื่องไม่หยุดนะครับ
ล่าสุดนะครับทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ย
ออกแถลงการยอมรับว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่ง

รักษาเอาตรงนั้นเป็นส่วน อันนี้ก็ต้องเข้าใจญาตินะคนไข้เองก็ต้องทำตามกฎของโรงพยาบาลด้วย
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งไปยังรอปภให้ช่วยนำตัวผู้ก่อเหตุออกนอกพื้นที่โซนรักษา
ก็คือมีเจตนาดีแหละจะกันออกไปก่อนมันจะได้ไปรบกวนการรักษาพยาบาล
แต่สุดท้ายก็ไปเกิดเหตุไม่พึงประสงค์ทางโรงพยาบาลเขาบอกมาแบบนี้นะ
อะตอนนี้นะครับทางโรงพยาบาลก็ทำการสอบสวนเจ้าหน้าที่ด้วย
เพื่อจะเข้าสู่กระบวนการต่อไปนะครับ
เวลาคุยกับคนเมานี่มันต้องใช้ความอดทนมากนะ

เพราะคนเมาเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วจะคิดว่าตัวเองพูดรู้เรื่อง

เพราะฉะนั้นอย่างที่เขาว่าไปอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
โอ้โหแต่บางครั้งไม่ว่าก็ไม่ได้ถ้ามันรุนแรงมากเกินไปนะ
อะก็ทำกันไปรับโทษกันไปตามความผิดนะ

เปลี่ยนบรรยากาศนะเรื่องราวของคนเมาพักไว้ก่อน
มาดูเรื่องราวของอุบัติเหตุบนท้องถนน

รถคันนี้ขับเบียดกันมา

แล้วมันยังไงเกิดเหตุในเรื่องของการขับเบียดกันมาแล้วไม่พอ
คืออารมณ์หัวร้อนด้วย
คือมีคู่กรณีเหมือนกับว่าลงมาพร้อมกับถ่ายคลิปเอาไว้

กับคนที่เขานั่งอยู่ในรถมิซูบิชิปาเจโร่คันนั้น

พี่เบาพี่เบานี่ แย่มีดมาก่อนแล้ว
ยาวด้วยคุณ ใช่สิแต่ก็ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่ง
ไอ้ส่วนแหลมไอ้ส่วนคมนั่นน่ะไม่ได้โดนมือ
ไปโดนโทรศัพท์มือถือครับคุณชิสา ก็เสียหายอยู่นะ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเดินเข้าไปเพื่อจะเคลียร์
พวกพวกพูดถึงคู่กรณี เออใช้ดาบแทงสวนมา พี่บ้าวพี่บ้าว โอ้โห
แท็กเจ็บไหมล่ะเบา
เออแล้วก็บอกว่ารูปรถทะเบียนเนี่ยชัดเลยนะ
เอออยู่ที่แอดมินอีกคนแกไม่ให้ลงรูป

แต่พอคลิปนี้มันเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็มาคอมเมนต์นะ

ส่วนหนึ่งนะครับก็บอกว่าเอาคนที่อยู่ในรถมิซูบิชิปาเจโร่

แล้วทำไมไม่พูดไม่จากันดีใช้มีดออกมาแบบนี้
ค่ะแต่ขณะเดียวกันอีกคนก็บอกว่าเอาจริงนะ
ถ้ามีเรื่องมีราวบนท้องถนนเป็นไปได้อย่าลงจากรถ
เพราะเนี่ยท่านเล่นเดินลงมาจากรถแล้วถือมือถือมาแบบนี้ด้วยเนี่ย

คือเหมือนกับเป็นการแสดงอาการพร้อมเปิด

แล้วยิ่งถ้าอยู่ในอารมณ์โมโหผมบอกแบบนี้นะ

ตรงนะไม่คุยกันจะดีกว่า
ถ้าแค่แบบว่าเหมือนกับว่าเบียดไปเบียดมา

ในการที่จะต้องลงไปคุยไปเคลียร์

คุณคิดว่าคุณลงไปแล้วจะไปเคลียร์เขาบอกเฮ้ยคุณขับรถดีหน่อยสิ
อีกฝั่งเขาก็ไม่ฟังหรอกนะ มันยากมากนะที่จะยอมฟังกันอะ ใช่คือมันเข้า
ใจเข้าใจแหละมันเรื่องของอารมณ์นะคุณเนาะ
ถ้าใครไม่เจอก็พูดได้ไงพวกเราอาจจะพูดได้โอ้ก็คุณไม่เจอนี่นะ
แต่เอาเข้าจริงสถานการณ์จริงถ้าหากว่าเราไม่ควบคุมเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาบานปลายได้
อันนี้เราเตือนกันนะคุณชนะ ก็เคยเจอบางทีเราก็ขับรถไม่ดี
คุณขับรถยังไงจริงเราก็ขับรถไม่ดีเราก็ยอมรับ
แล้วเขาก็เปิดกระจกมาแบบแสดงความเป็นห่วงไง
เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าขับรถอย่างนี้ระวังตัวไว้เถอะ โอ้เนี่ยเขาเป็นห่วงเราแล้วก็ยกมือขอบคุณครับ เขาเตือนคุณว่าระวังตัวไว้ ดีแล้วที่คุณคิดอย่างนั้นอะเออ เอาไปดู อุบัติเหตุกันบ้าง
อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนะกระบะคันหนึ่งคือข้ามเลนมาข้ามมาแล้วก็ทำให้รถที่เขาขับสัญจรอยู่เนี่ยเกิดเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนค่ะ

คลิปนี้จากเฟซบุ๊กตะกรวดขับรถโพสต์เตือนภัยอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ขับมาดีทางตรงปกติสังเกตกระบะอีก
คันหนึ่งค่ะพุ่งข้ามเลนมาตัดหน้ารถคันสีดำทำให้รถที่มีกล้องเนี่ย
โอ้โหเขาเสียหลัก แต่สาเหตุทำไมรถกระบะสีแดงถึง

เออนี่สิเป็นปัญหาแล้ว
นี่ดูให้ดีมันเหมือนกับว่ารถกระบะคันสีแดงคันนี้

ถูกชนท้ายมาจากอีกเลนหนึ่ง
มันทำให้รถกระบะสีแดงคันนั้นเสียหลัก
พุ่งข้ามเลนมาเกิดอุบัติเหตุที่เลนนี้
นี่ไงเขาถึงบอกว่าอุบัติเหตุบางทีเนี่ยเราก็ระมัดระวังแล้ว
เราก็ขับขี่ของเราอยู่ดีแล้ว
เนี่ยค่ะมันก็มีคนอื่นแหละที่จะมาทำให้เราเกิดเหตุได้นะคะ
ฉะนั้นแล้วระมัดระวังเยอะนะคะ
ต้องมีสติในทุกวินาทีในการขับรถจริง

เน็ตเนี่ยเขาบอกว่ากระบะคันสีแดงที่ข้ามฝั่งมาน่าจะโดนชน
ท้ายอย่างที่คุณชนะบอกแล้วก็คือเสียหลัก
ทำให้เขาเนี่ยข้ามฝั่งมาปาดหน้ารถคันสีดำเนี่ย
ก็ระมัดระวังกันค่ะขับรถมีสติไม่ประมาท
ขับเร็วเกินไปแล้วก็ไม่ตัดสินใจกระทันหันนะคะ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับว่ากันว่าก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนั่นแหละ
แต่เรื่องของเรื่องพอรถมันเฉียวชนมันสะกิดกันแล้วเนี่ย
ไม่ยอมลงมาคุยกันไม่ยอมลงมาเคลียร์
แต่เหมือนกับว่าฝั่งหนึ่งพยายามจะขับหนี
อีกฝั่งหนึ่งก็ขับตามกลายเป็นว่าไปสร้างอุบัติเหตุ
สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาต่ออีกครับ
โอ้โห

เพราะว่าสุดท้ายแล้วรถที่มีกล้องเนี่ยเขาตามไปไม่ได้แล้ว
แต่เรื่องของเรื่องรถคันที่เขามีกล้องเขาตามรถคันนี้
เพราะว่าเหมือนกับมีเหตุว่าสะกิดกัน

ก็ตามมาว่าเออเราจะชดใช้อะไรกันยังไง

แล้วมีรถสวนมาคือบล็อกทางไม่ให้ไป

อะงั้นดูช่วงยาวกันหน่อยคุณผู้ชมเนี่ย
รถคันที่เขามีกล้องเขาขับตามแล้วเนี่ยเห็นไหม
หนีเข้าไปในซอยอันนี้น่ากลัวมาก

นี่คุณดูเอา ถนนเส้นนี้นะพุทธมนตรสายห้า
แล้วถนนเส้นนี้ดูสิน้ำมันเริ่มจะขัง

ขับยังกับเป็นซุปเปอร์สเปลชน่ะ
โอ้โหน้ำมันพุ่งกระจายเลยครับ

แต่เขาก็ยังพยายามเร่งเครื่องหนี
เหมือนขับหนีกันอย่างที่คุณชนะบอก

คือเขาเลี้ยวเข้าไปตรงนี้เป็นเป็นบริเวณพื้นที่ตลาดเก้า
ที่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
นะคะขับไปแล้วก็ไปเจอทางตันไปเจอพื้นที่แคบแบบนี้

แต่กลับไม่หยุดแล้วไปเบียดรถกระบะคันนั้น
ประเด็นก็คือว่าไปทำให้กระบะคันที่จอดอยู่ข้างทาง

หลักฐานมีตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะต้องมารับผิดชอบแหละ
คันนี้ก็ต้องมาชดใช้ค่าเสียหายหรือมาเจรจากันหน่อย

ส่วนการที่ขับแข่งกันมานี่ยังไงเดือดร้อนแค่ไหน

เพราะสุดท้ายถ้าหากว่าไม่เข้ามาเจรจามาไกลเกลี่ยกัน
สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นชนแล้วหนี
นี่ไงโทษก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ดูเรื่องราวปัญหาความขัดแย้งของพ่อค้าทุเรียนกับ
แม่ค้าพ่อค้าขายส้มกันบ้าง
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณขายผลไม้อะไร

ไปดูปัญหาสภาพ
หลังจากเกิดเหตุทะเลาะวิวาส ต้องใช้คำนั้นจริง
สภาพ สภาพยับเยินเลยค่ะ

ไม่ได้เกี่ยวอะไรหมูปิ้งหล่นหมดแล้ว
โอ้โหระเนละนาดเลย โอ้ยเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะ
บริเวณริมถนนรัตนราชใกล้กับตลาดเสริมสุข
ในเขตเทศบาลบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบโอ้ความเสียหายเยอะเลยค่ะ
อย่างแรกคือร้านขายหมูปิ้งพังเลย
ค่ะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีส้มส้มก็เสียหายเหมือนกัน นะคะเป็นศึกพ่อค้าขายส้มกับพ่อค้าทุเรียน มันยังไงเอาไปถามไป ไปถามกันหน่อย
ถามเลยละกันก็คือนางสาวรุ่งฤดีภรรยาของพ่อค้าขายส้มทางฝั่งขายส้มก่อนนะ เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยปกติเนี่ยจะมาจอดขายที่ถนนแห่งนี้เป็นประจำ ก็คือเราจะรู้กันเองเขาว่าอย่างนั้นนะว่าใครมาก่อนก็จอดก่อนส่วน ใครมาทีหลัง ค่ะ เออ เออ

รถของพ่อค้าขายทุเรียนมาจอดกักช่องทาง

ทางฝั่งขายส้มก็เลยไปวนรถกลับมา
แล้วก็บอกให้พ่อค้าทุเรียนช่วยขยับรถให้หน่อย
จะได้จอดต่อท้ายจะได้ขายกันได้
แต่พ่อค้าทุเรียนเนี่ยเขาเหมือนประมาณว่า
ต่อว่าเหมือนกับมีปากมีเสียงกันกับคนที่เขาขายส้ม

โอ้โหแล้วนี่มันมีอยู่คำนึง
ทางฝั่งคนขายส้มเขาบอกมาว่า

ทุเรียนคือนายพิเศษแก้วไทยสงฆ์บอกว่าตัวเองก็จอดตรงนี้ประจำ
แล้วถามว่าคู่กรณีเขาว่ายังไงล่ะพ่อค้าทุเรียนบอกคู่กรณีมาถึง
ก็วนรถกลับมาแล้วมาหาเรื่อง อ้าวแล้วก็ต่อยกันสิคะ อ้าว
จริงหรือเปล่าใครว่ายังไงฟังเลยจ้า
และที่จริงอะพี่ใครมาก่อนจอดก่อนหนูอะหนูจ่ายอะหนูอะขายทุกวันพี่ขนาดหนูมาหลังเพื่อนหนูยังไปจอดนู่นเลยที่จริงใครมาก่อนจอดก่อนถูกไหมพี่เพราะที่นี่เป็นเทศบาลไม่มีใครเป็นเจ้า

เขาบอกว่าเขาจ่ายให้ตำรวจแต่หนูไม่รู้เขาจ่ายให้ใคร คือตรง
นี่จะเป็นตรงจอดประจำ
แล้วคู่กรณีอะ คู่กรณีจอดขายส้มอยู่ อ๋อ ผมก็
จอดปุ๊บผมก็เว้นช่วงไว้ให้
ให้ไปตรงนี้ครับนี่ทางฝั่งขายส้มนะ
ก็ยังแบบโวยวายอยู่นะนี่อ้าวส่วนเรื่องของ
ที่บอกว่าจ่ายค่าที่จอดอะไรให้ตำรวจนี่ว่ายังไงบ้าง
ตำรวจเขาว่าไง นี่คุณตำรวจเขาบอกเลยนะครับว่า
ทางผู้กำกับสภบางบ่อยืนยันเลยไม่เป็นความจริง
ไม่เกี่ยวเลยใครเอางงเอาเงินอะไรมาให้ตำรวจในเรื่องขาดจ่ายค่าที่จอด
เรื่องของการขายของบนบริเวณถนนตรงนั้นเท่านั้นเอง
แล้วก็บอกเลยนะตอนนี้เดี๋ยวจะห้ามเด็ดขาดแล้ว
ถ้ามีปัญหาสรุปเผลอ

ค้าขายผลไม้เหมือนกันนะน่าจะค่อยคุยกันเนอะ

เพราะว่าดิฉันเองก็ชอบทั้งทุเรียนและชอบส้มเหมือนกัน
ถ้าอยากไปซื้อก็คืออยากซื้อทั้งสองเลยนะ
ค่อยคุยกันแต่เรื่องนี้สิคะต้องมาเคลียร์กันนะ

มีรถคันหนึ่งเขามาเติมน้ำมันเติมเสร็จไม่ยอมจ่าย

ดูพฤติกรรมเขาก่อนตอนแรกมาตรงนี้ได้ไหมคุณชิสา
ใช่ค่ะอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งพื้นที่ตำบลนี้
เวทอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเก๋งสีดำคันนี้เขามาจอดนะ
พนักงานผู้หญิงมารับรับออเดอร์เติมอะไรคะคุณผู้หญิง
หลังจากนั้นก็ไปเติมน้ำมันให้คือเอาหัวจ่ายเนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัวเติมน้ำมันถูกไหมฮะ
หลังจากนั้นผู้หญิงที่เป็นคนเติมน้ำมันให้เนี่ยนะคะเธอก็เดินออกไปจากพื้นที่ตรงนั้น
อ่านะคะเพราะอาจจะมีภารกิจมีลูกค้าเยอะก็ต้องไปรับลูกค้า
รถเก่งคันนี้ก็รอรับเติมน้ำมันนะคะเติมไม่เต็มถังหรอกเติมไม่เยอะคุณชนะ
แต่พอสักพักหนึ่งนะคะน้ำมันเต็มแล้วนะคะมีผู้ชายคนนี้
เด็กปั๊มคนใหม่เนี่ยนะเขาก็มาถอดออกให้ถอดหัวใจออก
แล้วก็ต้องไปเก็บเงินถูกไหม แต่ ไปแล้วจ้า ไปซะแล้วคุณชนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
วิถีสมุไรชักดาบ โอ้โห แบบนี้ไม่ดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามของวันที่ยี่สิบหกเมษายนนะคะ ครับโอ้โหแล้วเนี่ย
ยังไงรู้ไหมคนที่เดือดร้อนคือใครเด็กปั๊ม นี่ไง
โอ้สุดท้ายต้องมาชดใช้ค่าเสียหายแทน มาจ่ายค่าน้ำมันแทนนะ
แล้วเด็กปั๊มคุณผู้ชมน่าสงสารเขานะเขาบอกอย่างนี้ด้วยความน่าเห็นใจจริงนะ
ตัวเด็กปั๊มเองเขาบอกว่าเขาต้องทำงานหาเงินเลี้ยงลูกสองคน
เออแล้วเขาบอกได้ค่าแรงวันละสามร้อยยี่สิบบาท
ทำสองวันยังไม่เท่ากับค่าน้ำมันที่ต้องจ่ายเลยค่ะ
นั่นไงล่ะครับแล้วยังต้องมาจ่ายค่าน้ำมันแทนอีก

ล่าสุดนะครับทางเจ้าของปั๊มน้ำมัน
เข้าแจ้งความแล้วที่สพธวัฒน์บุรี
เพื่อตามหาคนที่ก่อเหตุแล้วก็ตามมาดำเนินคดี

เพราะมันชัดเจนอะภาพจากกล้องวงจรปิดอะ
หลักฐานมีทะเบียนรถก็เห็นได้แหละนะคะ
น่าจะเอาผิดได้เร็วนี้นะคะ
เปลี่ยนอารมณ์จริงแล้วล่ะ มาดูเรื่องนี้กันบ้าง
ใครที่จะเป็นยูทูบเบิงยูทูบเบอร์เป็นสายโซเชียล
บางครั้งชอบทำตามคอมเมนต์เอาใจแฟนคลับแต่ต้องดูให้ดีนะ

มากไปเดี๋ยวแฟนงอนเอาเด้อ เป็นคนอื่นเลิก
นานแล้ว เดี๋ยวพี่คอยดูนะ ดูนี่ดู หมวย เลิกกันเถอะ อยากตายเหรอ อยากตาย
หรอ พูดอะไรอะ ทำไมทำไม อุ๊ยอะ

แรงเกินมันเยอะ อดทนดิบอกว่า ทำไม โอ้ย โอ้ย ทำไมอะทำไมหาเรื่องอะ
คือผู้ชายคนนี้เขาก็คงอ่านในคอมเมนต์แหละ อ๋อนี่ไงตอบ
เออก็ตอบแฟนคลับไงตอบ เอฟ ซี เอฟ ซี นะเออเลิกกันเลิกกันอะไรประมาณเนี้ย เออไปพูดว่า อุ้ยท้าให้เลิกอย่างเงี้ยเหรอ
เลิกไหมเล่าเท่านั้นแหละ อยากตายเหรอ โดน แล้วคือน้องหมวยเนี่ย
หน้าหวานมากนะหน้าตาจิ้มลิ้มตะมุตะมินะ
แต่จังหวะตอบกลับอยากตายเหรอคือแบบขึงขังดูดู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
ใจนะไปรอดูว่ายังมีชีวิตรอดอยู่ไหม

อีกคู่นึงดิฉันเอามาบรับคุณเลยแล้วกัน
คู่นี้จะบอกว่าภรรยานี่สวยขนตาเด้งมาเลยนะ
อ๋อเหรอเอ้ยชอบไหมผู้หญิงขนตางอนนะ
ต้องมีขนตามันเป็นของคู่กันไม่งั้นเขาจะไม่มั่นใจ
เออใช่ไหมใช่ไหม ผู้หญิงก็ต้องสวยอยู่แล้วแหละแต่ว่าความสวยของผู้หญิงนี้ทำให้ผู้ชายเขาทำอย่างไรไปดู จริง
นี่โอ้โห ผู้หญิงก็นั่งกดมือถือสวยๆขนตางอนๆผู้ชายบอกขอฝากหลอดไว้นิดนึง

แล้วค้างอยู่อย่างนี้คืองอนขนาดว่าสามารถเอาหลอดดูดมาวางได้

นี่ถ้าหากว่าปากกาวางได้คงวางแล้ว

บอกว่าเอองั้นช่วยขอวางตะเกียบได้ไหม

คุณคะคนตาค่ะไม่ใช่หลังคาคุณจะได้เอาอะไรมาวาง
แต่จริงนะผู้หญิงเขาเป็นอะไรที่จะขาดความมั่นใจมากนะ

ถ้าไม่มีขนตาที่แบบว่างอนงอน
เสริมเสน่ห์ทำให้ดูตาหวานคุณไม่เคยได้ยินไง

เห็นตาเธอแล้วแหมมันสะกดจริง

มาดูเรื่องนี้กันบ้างหนุ่มน้อย

บีเบบีแต่ลีลาไม่เบบีเลยครับ
สปริงเข้าไปให้หนู เด้งได้เด้งดีเด้งดีดูดูดูโอ้ก็
รอบข้างเป็นซะอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเป็นคุณอาคุณพ่อแล้วก็ญาติญาติรุมร้องเพลงปรบไม้ปรบมือให้กับน้องน้องเขาชื่อว่าน้องโช ไม่น่าแปลกใจละ
น้องโชกุลอายุ อุ้ยเก้าเดือน เก้าเดือนเอง โอ้ยังไม่ครบหนึ่งขวบเลย

เขาบอกว่าโชกุลเรียนรู้เร็ว
บอกให้ทำอะไรโชกุลก็ทำได้หมดเลย น่ารัก เยี่ยมมาก
เอาไปติดตามความน่ารักได้ต่อนะครับ
คุณนัทริกาชูบาง
ลองดูกันความน่ารักของน้องโชกุลนะฮะ
เด็กก็มีความสุขแบบนี้นะคะ
มาเตือนกันเรื่องอุบัติเหตุกันอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่า

เรื่องราวนี้ค่ะคือมันเกิดขึ้นบริเวณทางแยก
ถ้าถึงทางแยกเมื่อไหร่บอกเลยว่าชะลอก่อน
งั้นจะเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ

เหมือนจะชนไม่แรงคุณชนะแต่ดูค่ะกันชนรถเก๋ง
โอ้โหแถวบ้านเรียกว่าหน้ายู่เลย

คลิปนี้นะคะเผยแพร่ทางเฟซบุ๊คศูนย์
ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมือง

เห็นชัดเลยนะคะว่าแยกนี้แยกใหญ่
แล้วดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีไฟสัญญาณจราจร
คือลักษณะมันเหมือนเป็นวงเวียนป่ะ

แต่ลักษณะเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีไฟจราจรเนี่ย

ต้องดูทางหลักใช่ไหมทางเอกทางโท

ถ้าเป็นวงเวียนเขาต้องให้ฝั่งขวาไปก่อน
เออก็คือฝั่งที่อยู่ขวามือเรา
กรณีแบบนี้คือกระชนกันเต็มอะค่ะ
ยังไงระมัดระวังกันด้วยนะคะ

รถมอเตอร์ไซค์เขาก็มาด้วยความเร็วระดับหนึ่ง
ไม่ทันระวังว่ามีรถจะเลี้ยวตัดเข้าซอย

โอ้โหเห็นแล้วรถมอเตอร์ไซค์ล้มลงไป
มันหวาดเสียวมากเลยครับ

นี่แหละครับอุบัติเหตุ นิดเดียวเอง
อ่ามีรถเนี่ยนะฮะเขาจอดไว้ลักษณะเหมือนกับบังทาง
ก็คือเขาคงจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่นแหละ
แต่มอเตอร์ไซค์พุ่งตรงมาก็ไม่ทันได้เห็นว่ารถกระบะคันนี้
จะเลี้ยวเข้าซอยโอ้โหเกือบเป็นอุบัติเหตุที่น่าสลดใจแล้ว ตกลงเขาชนกันไหมคะ?
สรุปแล้วไม่แน่ใจว่าชนไม่ชนแต่รถมอเตอร์ไซคันนี้เขาก็เบรกเอี๊ยด
แล้วก็ล้มตัวลงไปเนี่ยไอ้ตอนที่ล้มแล้วรถกระบะผ่านไปนี่แหละ
หวาดเสียวจริง คือถ้าหากว่าหัวไปใกล้ล้ออีกนิดนึงไม่อยากจะคิดเหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยแหละเป็นอุบัติเหตุเตือนภัยกันนะคะ
ขอบคุณภาพนี้นะครับจากศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลจันทบุรีด้วยครับ ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

ไม่อยากให้พลาดเลยก็ต้องมาบอกกับคุณผู้ชมหน่อยกับรายการที่ต้องติดตาม
ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นมิติใหม่ของการหาเสียง
ของการดีเบตนโยบายของผู้ลงสมัคร
เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
นี่ครับมิติใหม่ของการประชันวิสัยทัศน์ของผู้สมัครผู้ว่ามหานคร
ไทยรัฐทีวีจัดเกมโชว์การเมือง
ครั้งแรกกับรายการผู้ว่ามหานครท้า ด่วนท้าด่วน
นโยบายของผู้สมัครที่หลายคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่า
แม่มันเข้าใจยากซะเหลือเกินจะถูกนำเสนอผ่านความสนุกสนานในรูปแบบของเกมโชว์ครับ ยังไงยังไง
รายการนี้การันตีความสนุกด้วยพิธีกรฝีปากกล้านาเด

ผู้สมัครนี้นะคะจะได้ฟาดฟันวิสัยทัศน์ผ่านเกมต่างที่ไทยรัฐทีวีเตรียมตัวมาอย่างเข้มข้น
รู้แบบนี้แล้วเปิดจอรอดูเลยค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันพฤหัสบดีเวลา หกโมงเย็น
ออกอากาศตลอดเดือนพฤษภาคม
เริ่มตอนแรกพฤหัสบดีที่ห้าพฤษภาคมนี้
วันที่ห้านี้นะอย่าพลาด

ผู้โชคดีของเราในวันนี้รอลุ้นอยู่แล้วจะเป็นใคร
อย่ารอช้าไป ดูกัน เล ย ไป ดูเ ลย
นี่ครับคนแรกคุณเบนครับ

ถ้าได้รางวัลนะจะเอาไปซื้อรองเท้านักเรียนให้ลูกค่ะ
บิ๊กซีขายถูกน่าจะได้สักสองคู่เตรียมเปิดเทอม
ยินดีกับท่านที่สองคือคุณเดียวคนขี้เหงานะ
บอกถ้าได้บัตรกำนันแล้วจะไปซื้อของแห้งที่เก็บไว้ได้นาน
ไข่ไก่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องข้าวสารค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะ รอรับการติดต่อกลับไปจากทีมงานนะคะ ค่ะ ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการเราจะลากันไปด้วย
คลิปของหนุ่มน้อยเอวหวาน

ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออน
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ